เรื่องโควิดสิบเก้ายังมีอีกหลายมุมนะคะ
ทั้งเรื่องของขยะติดเชื้อทั้งเรื่องของวัคซีน
แต่พาไปดูเรื่องราวของครอบครัวนี้กันก่อนที่สุพรรณบุรีนะคะ
พี่น้องค่ะเป็นคุณยายนะคะ
อายุหกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบห้า สามท่านติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไม่มีเตียงไม่มีโรงพยาบาลรักษา
ทำอะไรได้คะก็รอรออยู่ที่บ้าน
สุดท้ายมีท่านหนึ่งคุณยายที่อายุหกสิบสองอะค่ะ
รอไม่ไหวเสียชีวิตอยู่ที่บ้านค่ะ
คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะเป็นภาพที่น่าเศร้า
คือคนที่เห็นภาพนี้บอกเลยว่าแทนที่คุณยายวัยหกสิบสองท่านนี้
จะถูกหามขึ้นรถไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่กลายเป็นว่าถูกหามใส่ลงศพแทน

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่บ้านหลังนึง
ในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตอยู่คาบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้มีพี่น้องอาศัยกันอยู่สามคนนะคะ
คุณยายอายุหกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบห้าแล้วติดโควิดสิบเก้ากันหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยเริ่มมีอาการป่วยสักสองสามวัน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลผลตรวจออกมาคือเป็นบวก
ผลตรวจออกมาว่าติดโควิด สิบเก้า แต่ประเด็นคือโรงพยาบาลบอกว่า
ให้กลับไปรอที่บ้านก่อนเดี๋ยวจะประสานรถพยาบาล
ให้รับไปรักษาสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
แต่ระหว่างรอคุณยายที่เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดนะคะ
ยายคนน้องอะค่ะอายุหกสิบสองท่านรอไม่ไหวค่ะ ท่านรอไม่ไหว อาการซุดหายใจไม่ออกหมดสติ
และเสียชีวิตเลยระหว่างรอค่ะรถพยาบาลยังไม่ทันมารับ
ท่านก็เสียชีวิตคาบ้านไปซะก่อน
แต่งตัวรอเก็บข้าวของรอก็มาเคลียร์ก่อนก็นอนลงไปหายใจเฮือกสามเฮือกแล้วก็ ก็รอเลย
เหตุการณ์แบบนี้ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ส่วนคุณยายอีกสองท่านนะคะก็คือคุณยายที่อายุหกสิบสี่กับหกสิบห้าเนี่ยค่ะ
ก็มีรถพยาบาลรับไปรักษาที่ฮอสพีเทลนะคะ
ส่วนศพของคุณยายวัยหกสิบสองที่เสียชีวิตไป
ญาติก็จะนำไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ตามขั้นตอนของผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าอะค่ะ
ขั้นตอนก็ต้องรวบรัดรวดเร็วอะนะคะ